อาชีพต่อไปที่ที่ฉันจะพาไปเขาเป็นลิเกเก่า
แต่ผันตัวมาขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน

บอกเลยงานนี้เครื่ององค์เต็มยศมาพร้อมกับการขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้เต็มยศแค่เครื่องทรงที่แต่งมาแต่รสชาติของเขาก็อร่อยแบบจัดเต็ม ไม่ใช่ชายสี่ บะหมี่เกี๊ยว ผมคือ
เปิดมาด้วยการร้องลิเกแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
เพราะผู้ชายคนนี้ไม่ได้ประกอบอาชีพร้องลิเกแก้บนแต่อย่างใด
แต่ผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไรนั้นเราไปฟังจากปากเขากันค่ะ
ร้องลิเกได้รำลิเกเป็นทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยและเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ

ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝันทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียวทุกวัน
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชายคนนี้
ผู้ที่ได้ฉายาว่าก๋วยเตี๋ยวลิเกแห่งจังหวัดนครปฐมค่ะ
วันนี้เราขับรถตามพี่สนอมาขายก๋วยเตี๋ยวกันถึงหน้าวัดสว่างอารมณ์

โอ้โห ดูชุดที่พี่สนอเขาใส่มาขายก๋วยเตี๋ยวสิคะ จัดเต็มยศมากๆ
เอ๊ะใส่ชุดลิเกแบบนี้มาขายของ
หรือว่าพี่เขาจะมีคณะลิเกเป็นของตัวเองหรือเปล่า
เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปฟังจากปากของพี่สนอกันค่ะ
เป็นคณะลิเกของคุณพ่อคณะเสน่ห์แสงมณี

แกก็ให้เรามาเป็นหัวหน้าคณะ
ผมก็ดูแลได้ประมาณสักสี่ห้าปีได้ละมั้ง
พออายุเรามากขึ้นเราแสดงบนเวทีไม่ไหวแล้ว
ก็เลยต้องหยุดพักหันมาค้าขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
แต่ใจก็ยังคิดเสียดายวิชาความรู้ที่เป็นลิเกอยู่
ผมก็เลยเอาชุดนี้มาใส่แต่งขายก๋วยเตี๋ยว

ขายมาประมาณเข้าห้าปีแล้วครับ
ผมจะแต่งนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลิเก
เมื่อก่อนเป็นรถซาเล้งทั่วไปแล้วก็มีร่มกลม
ปักเอาไว้คันหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนใหม่
เก็บเงินเก็บทองมาสร้างตรงนี้ขึ้นมา
เป็นลายกระหนกเป็นแบบป้ายลิเกโดยตรงเลย
แล้วก็อุปกรณ์ก็คือเป็นเครื่องของลิเก
จะมีระนาด มีตะโพน

สำหรับใส่เครื่องปรุงมั่งใส่หมูมั่ง
ใส่วางเส้นมั่งวางตู้มั่ง

พอเราทำก๋วยเตี๋ยวให้เขากินแล้ว

เขาก็เลยเป็นลูกค้าประจำอยู่ทุกวันนี้ครับ

สูตรดั้งเดิมเป็นของคุณแม่ปรับอยู่นานครับ

เมนูเด็ดของผมร้านก๋วยเตี๋ยวลิเก
นี่ก็เป็นเมนูต้มยำ
ที่อื่นเขาจะใส่เครื่องแล้วก็ปรุงไปในชาม

แต่ของผมนี่จะใช้เครื่องปั่นเลย
ปั่นให้เข้ากันรสชาติมันจะได้กลมกล่อมขึ้นครับ
ชามธรรมดาก็สามสิบบาทครับ
โอ้โห ดูสิคะน่าทานมากเลย
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของลูกค้ากันดีกว่าค่ะ
ว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวของพี่สนอนั้น
จะอร่อยเด็ดขนาดไหน
รสชาติอร่อยดีครับไม่ต้องปรุงมากเลยครับ
ราคาย่อมเยาค่ะ สามสิบบาท อร่อยมากๆเลย

ดูในยูทูปตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยดีใจตื่นเต้น
เขาก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยแล้วก็แต่งตัวมีสไตล์คลินิกของเขา
ผมไม่มีหน้าร้าน ผมจะไปเรื่อยๆของผมครับ
ใครมีโอกาสเจอก็ทานได้ หรือไม่งั้นก็เบอร์โทรของผมก็มี
บางทีถ้าอยู่ใกล้โทรตามก็ได้ครับ
รับรองว่าอร่อยครับลองมาทานก๋วยเตี๋ยวลิเกดูกันครับ
ใครทานก๋วยเตี๋ยว ลิเก วันนี้ ขอให้เป็นเศรษฐี เมืองไทย
จะแต่งองค์ทรงเครื่องมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมัน
จะสีเขียวเหมือนตัวฉันไหม
บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวดูน่ากินซะนี่ก็เลย

บอกเลยนะว่าครูครูลิเกนะดูพวกเราแล้วนะ

ไม่น่าเชื่อว่าลูกหลานคนรุ่นใหม่จะทำลิเกเป็นอย่างนี้
คือเอาเป็นว่าถ้าดูเราแบบนี้แล้วมันอาจจะไม่เหมือนลิเก

เขาร้องเพลงให้ฟังตอนเสิร์ฟตอนทำอะไรอย่างนี้